มาเรียนรู้แนวคิดหลักคิดของนักธุรกิจ

วันนี้เป็นคิวของตู้สีส้ม

สะดุดตาที่คุณผู้ชมเห็นติดตามสถานที่ต่าง

เป็นตู้เติมเงินที่เรียกว่าตู้บุญเติมนั่นเอง

กับยอดของการเติมเงินหลักหมื่นล้านบาทครับ

เปลี่ยนจากการใช้ชีวิตประจำวัน

เขาทำได้อย่างไรครับ ติดตามในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ เติมง่าย เติมไว ใช้บุญเติม คือสโลแกนของตู้สีส้มสะดุดตา หรือตู้บุญเติม ที่มักพบเห็นตั้ง
ความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการ ให้ใช้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ ภายใต้การนำทัพธุรกิจ โดยสมชัยสูงสว่าง กรรมการผู้จัดการบริษัท Force Smart Service จำกัด มหาชน
โดยตู้บุญเติมถูกนำไปติดตั้งทั่วประเทศแบบแฟรนไชส์
ซึ่งเหมาะสมกับธุรกิจและสร้างความท้าทายอย่างมาก
คือผมคิดว่าโมเดลของบุญเติมเป็นโมเดลที่ค่อนข้าง unique ในตลาด
เพราะเป็นเจ้าเดียวที่ทำธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
จุดที่สองก็คือว่าเมื่อมันเป็นรูปแบบแฟรนไชส์
มันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างให้เครือข่ายเราเติบโตไปพร้อมกัน
เพราะเราแบ่งรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ลงทุนซื้อแฟรนไชส์
ตัวแทนของเราเองหรือแม้กระทั่งบริษัทของเราเอง
เพราะฉะนั้นทุกๆคนมีความมุ่งมั่น
ที่จะทำให้ยอดเติมเงินมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
เพราะดอกผลมันก็จะเยอะตาม เพราะเราจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ตามยอดเงิน
นะครับไอ้นั่นคือคือหลักใหญ่
ส่วนอื่นก็คือเป็นส่วนที่เรามีการปรับตัวเอง

แม้โลกจะเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีที่คืบคลานเข้ามาในชีวิต
ทำให้ทุกอย่างสะดวกสบายและง่ายขึ้น
เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟน
แต่สมชัยเชื่อว่าตู้บุญเติม
จะยังคงยืนหยัดได้อย่างแน่นอน
ในแง่ของเทคโนโลยีที่วิ่งเข้ามา
ตรงนั้นก็ต้องถือว่าเป็นความท้าทายนะครับ
แต่ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่า
ทุกๆคนไม่ใช่ว่าสามารถใช้ฟังก์ชันได้ได้ได้เก่ง
ลูกค้าเราหลายๆคนส่วนใหญ่จะเป็นระดับรากหญ้า นะครับ
การทำหนึ่งรายการมีมูลค่าประมาณ สามสิบห้า บาทต่อหนึ่งรายการ
เพราะฉะนั้นประชากรในส่วนนี้ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะมากในเมืองไทย
แล้วนอกจากนั้นเวลาพูดถึงเรื่องของธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
หรือทางด้านการเงิน เมื่อใช้สมาร์ทโฟน
มันก็ยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ของผู้ใช้งานอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเองเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าปรับตัวเอง
เพราะภายในสิ้นปีนี้เราก็จะมีแอปพลิเคชันของเราเองด้วยบนสมาร์ทโฟน
หลักคิดและแนวทางการบริหารธุรกิจแบบแฟรนไชส์
คงไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการสร้างความน่าเชื่อถือ
ความมั่นใจในคุณภาพทั้งสินค้าและบริการ
คือทำยังไงให้ขบวนการเนี่ยมันสามารถที่ให้ความมั่นใจกับลูกค้ากับตัวแทนได้
แต่ปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องก็คือตัวแทน แล้วก็ลูกค้า
เวลาหลักคิดนะฮะของในแง่ของการบริหาร ผมก็คิดว่า ทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถบริหารงาน
โดยยึดถือ สิ่งที่มนุษย์ต้องทำ เช่นการไม่เอารัดเอาเปรียบ
การยึดถือความถูกต้องของตัวเราเองก่อนที่จะส่งมอบงานไปที่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับการที่เราต้องทำให้มันดีที่สุด มองว่าไอ้นี่คือสิ่งที่เราทำให้มันดีที่สุดละ
ก่อนที่เราจะมอบให้กับลูกค้า สิ่งตรงนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สมควรต้องทำ
หนังสือคือเพื่อนเดินทางของผู้นำขับเคลื่อนธุรกิจตู้บุญเติม
และยังเป็นตำราสอนกลยุทธ์ธุรกิจได้เป็นอย่างดีอีกด้วย

เล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงว่าการ พลิกฟื้นบริษัท นะครับ
มันอยู่ที่ การปลูกฝังให้กับพนักงานได้ทราบว่าจริงๆแล้วทุกๆคนสามารถมีส่วนช่วย
และทำให้บริษัทพลิกฟื้นขึ้นมา เหมือนกับเอาเรื่องของจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นปรัชญาของ เอเชียตะวันออกนะครับ
ที่มันเกิดเป็นพลังขึ้นมา
นอกจากนี้หนังสือยังเป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้สมชัยประมาทในการใช้ชีวิต
ยิ่งเรารู้บทเรียนจากความล้มเหลวของคนอื่นมากเท่าไหร่
จะยิ่งทำให้เราระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้น
เราอยู่ในทั้งธุรกิจการเงิน แล้วก็อยู่ในธุรกิจเกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยี
เพราะฉะนั้นเราเองเราก็ต้องปรับตัวเองหรือศึกษารูปแบบของธุรกิจใหม่ๆเข้ามา
เพื่อให้บริษัทสามารถที่จะมีความคงทน แล้วก็อยู่ยั่งยืน
สมชัยบอกว่าความสุขตอนนี้คือการใช้ชีวิตท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบตัว
และนั่นคือกำไรชีวิตที่จะเป็นพลังสำหรับทุกๆวันต่อไป
พีรวัตร อัธนาค รายงาน
หนึ่งแนวคิดของคุณสมชัยที่บอกไว้น่าสนใจมากคุณผู้ชม
เขายึดหลักว่าต้องไม่เอารัฐเอาเปรียบต้องยึดถือความถูกต้อง
ส่งมอบงานให้กับฝ่ายอื่นหรือก่อนส่งมอบสินค้าและบริการให้กับลูกค้า
ให้กับประชาชนต่อไปทำให้องค์กรเขาเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้
กับตู้เติมเงินสีส้มที่ชื่อว่าตู้บุญเติมแบบนี้นะครับ